โอ้โหคุณคะ
รักในงานที่ทำมาก ไม่รู้จะสนุกอะไรขนาดนี้ จริง
นี่เขาเล่นสงกรานต์กันหรือยังไงคะ
ยัง สงการอะไรมาหน้าแรงหน้าหนาว

คุณคะ สไปเดอ ร์แมนยอดมนุษย์เหล่านี้เขาสนุกกับงานที่ทำมากเลยเขาดูสนุกมาก

เออนี่คือยอดมนุษย์
ยอดมนุษย์สไปเดอร์แมน กับกัปตันอเมริกา มาล้างถนนเออ ผมเป็นห่วง

ที่เขาชื่นชอบและศรัทธาในฮีโร่พวกนี้
พอมาเห็นปุ๊บโอ้เลิกดูแล้ว

อันนี้คือฮีโร่ บ้าง
คือจริงแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เขามาแต่งชุดฮีโร่แบบนี้

แต่ว่าทำความสะอาดธรรมดามันน่าเบื่อ
ถ้าคุณไปฉีดน้ำทุกวันทุกวันคุณนึกดูถึงเวลา

แล้วคุณลองแต่งตัวแบบนี้
แล้วคุณก็ลองแบบล้างด้วยท่าทางแบบนี้

แล้วคนที่เขาดูเขาก็เออไม่เบื่อ
ไปด้วย เหตุผล หนึ่งเนี่ย เราก็มีความสุขไปด้วยเราก็มีรอยยิ้ม
คนที่แต่งตัวแบบนี้เขาก็ไม่ต้องอายไงใช่

แต่ว่าถอดหน้ากากออกไม่ได้แล้ว

นี่จะเป็นเจ้าหน้าที่ของทางเทศบาลตำบลกำแพงแสน
ใช่แล้วแต่ว่า เอา จริงๆถ้าเกิดคุณอยากรู้เป็นใครจังหวัด นครปฐม
คุณลองเดินหน้าบ้านถ้าใครลดน้ำต้นไม้ได้

หรือว่าชุดสไปเดอร์แมนชุดกัปตันอเมริกาแขวนอยู่

เผื่อบางคนคุณพ่อบ้านดูอยู่ใช่ไหม

คุณลองดูรถน้ำต้นไม้ท่านี้นะคะ

ทีนี้ล่ะเป็นจุดสนใจของเพื่อนบ้านเลย

คุณจะใส่ชุดฮาโลวีนชุดอะไรก็ได้

คุณจะใส่ชุดแดคูล่าแล้วล้างอย่างนี้ก็ไม่มีใคร ว่า อืม อันนี้ก็เป็นสีสันก็เลยนำมาฝาก คุณผู้ชมให้ดูว่าคนเราเนี่ยถ้า รักในงานที่ก็ไม่มี ใครว่าเออได้ได้ ใช่ก็แล้วแต่ จริงครับ
เขาก็มีความสุขมีความสนุกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้ว

จริตเออก็ทำกันไปนะคะมีความสุขก็ทำไปนะคะ แม่นแล้วแม่นแล้ว